ดูเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะจากพังงาสู่ตรังค่ะ
เหตุการณ์พ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยงนะคะ
คือพ่อเลี้ยงรายนี้บอกว่าอดหยากปากแห้งมาร่วมเดือนแล้ว
ทีนี้ทำไงเมียไม่ยอมหลับนอนด้วย
เสพยาบ้าสี่เม็ดค่ะแล้วก็มาข่มขืนลูก
พฤติกรรมของเขาก็คือตอนเช้ามืดเช้าตรู่
ออกไปกรีดยางกับภรรยาแล้วอาศัยที่จังหวะภรรยาเผลอค่ะ
ย้อนกลับมาที่บ้านที่บ้านซึ่งมีลูกเลี้ยง
วัยสิบสองขวบอยู่เพียงลำพังจากนั้นก็ข่มขืนน้อง
หลังจากที่สำเร็จความไคร้กลับไปกรีดยางต่อ
ประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตีเนียนค่ะ
หลังจากนั้นตอนเช้าค่ะแม่กลับมาที่บ้าน
น้องชวนแม่เลยไปแจ้งความกัน
แต่ตอนนั้นน้องก็ยังไม่บอกนะว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนข่มขืนหนู
โจรสุดท้ายตำรวจเข้าสอบปากคำค่ะ
ไม่รอดนะคะยอมรับสารภาพ

เหตุการณ์เกิดในท้องที่สพห้วยยอด
ตำรวจควบคุมตัวผู้ชายอายุสามสิบสองปี
เป็นพ่อเลี้ยงนะคะเป็นชาวห้วยยอดนั่นแหละค่ะ
ไปสอบปากคำหลังจากที่ไปใช้อาวุธปืน

จี้บังคับข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบสองขวบ
จนกระทั่งสำเร็จความไคร่
เหตุการณ์ย้อนกลับไปตีสี่ของวันที่สามสิบเมื่อวานนี้
ก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาออกไปกรีดยางกับภรรยา
ในสวนยางข้างบ้านปล่อยให้น้องอายุสิบสองขวบ
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงนอนในบ้านเพียงลำพัง
จังหวะที่เมียเผลอย่องกลับมาเลยค่ะ

ข่มขืนใช้ปืนปลอมบังคับลูกด้วยนะคะ
ขู่ลูกด้วยนะคะข่มขืนจนกระทั่งสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นอย่างที่บอกไปตีเนียนกลับไปกรีดยางต่อ

แล้วอาศัยจังหวะที่เมียเผลอแอบโทรศัพท์กลับมาหาลูก
บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะมิฉะนั้นไม่รอดค่ะ
จนกระทั่งรุ่งเช้าแม่ของน้องแล้วก็พ่อเลี้ยงกลับมาที่บ้าน
น้องบอกว่าแม่ไปเถอะไปแจ้งความกัน
เพราะมีโจรบุกมาที่บ้านมาข่มขืน
แต่ตอนนั้นยังไม่บอกว่าคนที่ข่มขืนจริงพ่อเลี้ยงนี่แหละค่ะ
แม่ก็เลยพาน้องไปแจ้งความที่สพห้วยยอด
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้เอาไว้ได้
แล้วก็พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
พอไปตรวจร่างกายเนี่ยพบว่าน้องโดนข่มขืนจริงค่ะ
ทีนี้จากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพทั้งน้ำตา

อมรับสารภาพทั้งคราบน้ำตา
บอกว่าอยู่กินกับภรรยามาประมาณห้าปี
ก่อนก่อเหตุไปเสพยาบ้ามาสี่เม็ด
ถามว่าทำไมอดหยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกว่าใช่เพราะผมไม่ได้ร่วมหลับนอนกับภรรยา
ประมาณหนึ่งเดือนเสร็จแล้วเพราะเพิ่งแท้งลูกไป
ก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุนี้ขึ้น
ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำนะ
ผมอยู่กินกับภรรยาแล้วก็มีลูกเลี้ยง

รักเหมือนลูกสาวแท้มาตั้งแต่เด็ก
หลังเกิดเหตุผมก็รู้สึกผิดนะ
ผมก็เลยอยากขอโทษภรรยากับลูกเลี้ยงผม
พร้อมที่จะชดใช้กรรมในคุกในตาราง

ฟังเสียงผู้ต้องหารายนี้กันหน่อยนะคะ
อะไรนะ อารมณ์ชั่ววูบนะ
ปกติก็เห็นน้องเขาปกติใช่ไหม

ไม่เคยไม่เคยให้ไม่เคยขี้
ก็จะปรับตัวให้ดีกว่าเดิมนะครับ

พ่อเลี้ยงรายนี้ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าผิดไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำไม่เคยให้ร้ายไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
โทษยายาบ้าที่ตัวเองเสพเข้าไปสี่เม็ดแล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ว่าโทษของยาบ้ายาเสพติดมันเป็นอะไร
โทษของยาเสพติดพอเสพเข้าไปแล้วมันทำให้มนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐ
กลายเป็นเดรัชฉานภายในชั่วพริบตา
เดรฉานแปลว่าสัตว์ที่ไม่มีหิริโอตปะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี

ส่วนตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาพ่อเลี้ยงรายนี้คือ
มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีเสพยาเสพติด
แล้วมีสิ่งเทียมอาวุธปืนใช้ในการก่อเหตุ
หลังจากนั้นก็นำตัวพ่อเลี้ยงไปรับกรรมชดใช้กรรมในตารางต่อไปค่ะ